มีไฮโซรสแซ่บแม่เป็นเรื่องน่าขำมากเลยทีเดียวเชียว

โกะที่สุดเท่าที่จะโกะได้ต้องขอบอกอย่างนี้เลย

เธอรู้มาจากอะไรใช่ไหมนั่นคือนันทิดาแก้วบัวสาย
สวยจริงนะก็ยังสวยอยู่

เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาจะเอาแนวแซ่บเนี่ยต้องไปป้ายหน้า
แต่ถ้าชอบแบบโกะใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่มีใครน่ารักเกินมาดาม
มาดำตุนันทิดาแก้วบัวสายแล้วค่ะ
ลูกสาวเขา ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับนาฬิกา น้องเพลง
แล้วและเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปหุ้นกับคุณบัดดี้หรืออะไรสักอย่าง
คุณบัดดี้กับคริสจาติกรัฐค่ะ
แล้วเนี่ยพอวันวันหนึ่งเนี่ยนางก็ไปเจอกัน

ไปเจอกันเสร็จปั๊บเขาก็บอกเขาก็บอกบอกคุณนันทิดาก็รู้ว่าเป็นแม่ของน้องเพลงใช่ไหม
คุณนัน นาฬิกาไม่ใช่คุณนันชาจูดองใส่สวยมาก

มันก็บอกว่าฮ่าสวมใส่สบายมากเลยค่ะ
ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตเต้นเนี่ยมันดังหนึบหนับไม่มีหลุดเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนก็จิกนี่

พี่แล้วแบรนด์รองเท้ามีชื่อนี้ไหม ชาจู มี สมัยก่อนมีดังด้วยแพง มี อ๋อก็ก็ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีขายเมืองไทยแล้ว ไม่มีแต่แต่
รีสยังมีอยู่ อ่านะ เขาบอกว่าเขาบอกว่านาฬิกาดีมากเลยพี่ตู่ก็บอกว่าค่ะใส่เต้นแล้วดีมากคน
นั้นเขาเอ๊ะหนึบด้วยเกาะเกาะเกาะพื้นด้วย เขาบอกว่าชาวจูดองที่ใส่ที่ซื้อไปน่ะใส่ดีมากเลยนะคะ คุณตู่อย่างนี้คือเขาเขาไม่ได้พูดว่าใส่นาฬิกาหรืออะไรใส่ดีมาก

นางคนนั้นก็บอกโอ้ตายใส่นาฬิกาชาจูดองขึ้นคอนเสิร์ตนะ
ไม่ใช่ค่ะเวลาเต้นนี่นะคะแหมมันหนึบไม่มีหลุดเลยค่ะ
นางบอกอย่างนี้นางโกะอยู่แล้ว
เขาทำทั้งหมดไม่ว่ารองเท้ากระเป๋านาฬิกา
ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งเขามีหมดทั้งนั้น